คุณผู้ชมฮะมาดูกันจอมพลังกันหน่อยฮะ
บุกไปช่วยเด็กวัยสิบสี่ที่สุพรรณนะครับ
เพราะว่าถูกวัยรุ่นบุกแทงในโรงเรียนจนอาการโคม่า
ตกดึกกลุ่มวัยรุ่นยังบุกไปคว่างปลาระเบิด
แล้วก็ถ่ายภาพถือปืนลงสตอรี่แบบเย้ยกฎหมายจริงนะฮะ
ทุกวันนี้ยังไม่โดนจับเลยกันจอมพลังก็เลยต้องจัดการเรื่องนี้ซะหน่อยครับ
โอ้โหปลาระเบิดกันเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนะครับ

ช่วยสู้นำคลิปนี้มาลงแล้วบอกว่า
หลังจากวัยรุ่นบุกเข้าไปแทงเด็กสิบสี่ในโรงเรียนชื่อดังจนโคม่า

แม่น้องวัยสิบสี่จึงเดินทางมาจากสุพรรณมาขอให้ผมช่วย
ผมรับปากจะช่วยน้องวันนี้จะเดินทางไปที่สุพรรณบุรีนะครับ
คือเหตุการณ์ดังกล่าวผู้ก่อเหตุคือนายบีอนามสมมุติ
เพราะอายุแค่สิบหกเองคุณมักจะมีเรื่องกับผู้บาดเจ็บอยู่บ่อยครั้ง
กระทั่งวันเกิดเหตุนะนายบีที่เคยเรียนในโรงเรียนเดียวกันกับผู้บาดเจ็บ
พาแม่น้าและเพื่อนบุกเข้าไปที่โรงเรียน

แต่เคลียร์กันไม่ลงตัวเกิดมีปากเสียง
และท้ายที่สุดนายบีใช้มีดแทงผู้บาดเจ็บนะครับ
และเกิดการชุลมุนทำร้ายร่างกายกันระหว่างแม่และน้าของผู้ก่อเหตุ
กับกลุ่มผู้บาดเจ็บด้วยส่วนนี้คืออาวุธนะครับ

เป็นจังหวะที่กลุ่มผู้ก่อเหตุกำลังขี่รถจักรยานยนต์
หลบหนีออกจากโรงเรียนที่เกิดเหตุนี่คุณ
หลังบุกไปแทงบุกไปชกต่อยชุลมุนวุ่นวายกันแล้วนะฮะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นคลิปทั้งหมด
กลางวันแทงกันในโรงเรียนกลางคืนไปปลา

นางบวชที่สุพรรณเนี่ยกันจอมพลังเนี่ย
ไปคุณไปทวงคดีนะฮะ
ไปพร้อมกับย่าของน้องผู้บาดเจ็บวัยสิบสี่ปีนะครับ
โดยกันจอมพลังเปิดเผยบอกว่าหลังเกิดเหตุ
ฝั่งผู้ก่อเหตุแหมถ่ายกองเลือด
รี่เหมือนโชว์อยู่ในเฟซบุ๊คแล้วว่าไปก่อเหตุมานะฮะ
แล้วก็นำคลิปปลาระเบิดมาลงสตอรี่เฟซบุ๊คอวดศักดาอีกด้วยนะครับ
สิ่งที่ฝั่งผู้บาดเจ็บสงสัยคือโรงเรียนปล่อยให้กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
เข้ามาได้อย่างไรและนามสกุลตำรวจที่ดูแลคดีนี้เนี่ย
เป็นนามสกุลเดียวกับแม่ผู้ก่อเหตุมันจะเกี่ยวข้องกันในการที่จะปกป้อง
ทำให้คดีไม่ได้รับความบริสุทธิ์ยุติธรรมอะไรหรือเปล่านะครับ
ส่วนย่าของเด็กวัยสิบสี่ผู้บาดเจ็บบอกว่าไม่สบายใจนะหลัง
หลังโดนแทงเสียใจที่ทางโรงเรียนไม่ดูแล

แล้วก็ครูที่โรงเรียนไม่พาหลานไปส่งโรงพยาบาล
กลับให้ซ้อนจักรยานยนต์ไปอนามัย
ส่วนอาการบาดเจ็บของหลานตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
แต่ตอนถูกแทงคุณอาการสาหัสเลย
อดแตกไตฉีกตับฉีกแทงโดนจุดสำคัญ
ว่าผู้ก่อเหตุจงใจมาเอาชีวิตหลาน

สำคัญอย่างนั้นกะให้ตายแต่เด็กมันไม่ตายไง มัน
โชคมันดีเนอะแต่โชคเราร้ายไง
ที่มาเจอแบบนี้คนอย่างนี้ไม่น่าอยู่ในสังคมหรอก
น่าจะโดนกับพวกมันมั่งไงพวกคนนี้

ถ้าถามว่าตำรวจเพิกเฉยต่อคดีไหม
ไม่ได้เพิกเฉยนะฮะตำรวจสพเดิมบางนางบวชผู้กำกับ
บอกว่าหลังเกิดเหตุก็พยายามติดตามตัวนะ
ทราบว่าผู้ก่อเหตุหลบหนีออกจากพื้นที่แล้ว
มีเบาะแสว่าไปอยู่ปฐุมธานีอยู่ระหว่างการติดตามตัว
แล้วก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับเยาวชนสิบหกปีผู้ก่อเหตุ
และเด็กชายวัยสิบสี่ปีเพื่อนร่วมแก๊งแล้ว
ในข้อหาพยายามฆ่าแล้วก็ข้อหาบุกรุกเข้าไปในโรงเรียนนะครับ

มีตำรวจที่ดูแลคดีนามสกุลเดียวกัน

ยืนยันว่าไม่ใช่นะครับแต่นามสกุลมันคล้ายกัน
แม่ผู้ก่อเหตุนามสกุลแซ่เห็ง
ส่วนร้อยเวรเจ้าของคดีนามสกุลแซ่เอง
ฮอนกฮูกกับออ่างมันแค่คล้ายกัน
ไม่ได้มีความสัมพันธ์เป็นเครือญาติหรือจะช่วยเหลือกันนะครับ

พอกลางคืนไปคว่างปลาระเบิดข่มขู่ผู้เสียหายนั้น

ไม่ใช่ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี
แสดงว่าผู้ก่อเหตุหนีไปปฐุม
และยังไปก่อเหตุอุกอาจปลาระเบิดอีก

งานนี้คุณกันจอมพลังก็คงตามต่อเนื่องแหละครับ